มีอีกคลิปหนึ่งให้ท่านผู้ชมดูกันหน่อย
นี่หลายท่านก็ส่งข้อความมาล่วงหน้ากันแล้วนะครับ
ว่าตกลงเออผิดไหม ผิดเหรอที่ทำแบบนี้
เขาโพสต์คลิปจากกล้องหน้ารถคันหนึ่ง
เขาจอดให้รถคันอื่นเนี่ยกลับรถกัน
คันหลังไม่พอใจ อ่า บีบแต่อยู่เลย
ลงมาหาเรื่องด้วยขับ ตามมาปาดหน้าเดี๋ยวท่านดูครับ ค่ะ
รถคันนี้ เขาก็ ยอมขอโทษนะ
ก็จบกันไปฮะโดยไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรหรอก
เพียงแต่ว่า พอมีการเอาคลิปจากกล้องหน้ารถคันนี้

โดยเฉพาะกรณีนี้นะครับที่ท่านได้ยินเสียงบีบแต่ปี๊ดเนี่ย
คือกระบะสีดำคันที่ขับตามเข้ามาแล้วมาปาดหน้าเขาแล้วก็ลงมา
เหมือนกับไม่พอใจว่าโอ้โหทำไมคุณไป
จอดรถให้เขากลับรถแบบนั้นนานเหลือเกิน

ไม่ได้เป็นตำรวจจราจรอยู่ดีมาขอดูใบขับขี่เขาอะ
มีใบขับขี่ไหม ขอดูหน่อย
คนขับรถคันนี้เขาก็ขอโทษครับขอโทษครับ
ก่อนที่จะมีคนอื่นอยู่แถวนั้นด้วยนะเขาก็เหมือนกับ
พยายามไปช่วยกันห้ามปรามด้วยนะครับก็เลยขับรถไป

ขอโทษทีพี่ขอโทษที ขอใบขับขี่หน่อย

คุณอย่าไปปาดอย่าไปเลยเขาอย่าไปขาลง ไปไปไป เหรอ
คนมาห้ามเห็นไหมก็ไป

เป็นตำรวจจราจรที่ปลอมตัวมาเหรอ
ก็เลยจะไปขอเขาดูใบขับขี่
คืออย่างเราเราก็จะคิดถึงเวลาที่เราต้องกลับรถ

เพราะฉะนั้นเวลาอย่างคุณเขมสอนไปเจอ
หรืออย่างผมเนี่ยผมไปเจอเนี่ยผมก็จะ

แต่ทีนี้เห็นไหมแท็กซี่สีเขียวเหลืองอะ

เขาก็เลยจะยูเทิร์นแล้วมันต้องระวังกันหน่อย

ไม่ได้ว่าช้าเกินไปหรือว่าเร็วเกินไปนะ
แต่กระบะยังขับซ้ายเพื่อจะมาปาด

ขับผิดกฎจราจรเหรอ?
มันการหยุดให้คนอื่นกลับรถมันผิดกฎจราจรเหรอ อืม อ้าว ก็เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับเอามาให้เห็นว่าเออเรื่องแบบนี้ก็มีนะ จอดรถให้คนกลับรถ อืม นั่นน่ะสิ